ช่วงนี้ไปต่อกันที่ข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
เริ่มกันที่ทีมวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยนะคะที่ไปเก็บตัวที่โปแลนด์
ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อเตรียมความพร้อม
ก่อนที่จะลงแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ รอบคัดเลือกโซนรวมทวีปนะคะ
ซึ่งก็เน้นไปที่การรุกแบบผสมการรับเสิร์ฟให้สามารถต่อบอล
เพื่อที่จะสร้างเกมลุกที่มีประสิทธิภาพได้ค่ะ
และโค้ชด่วนนะคะดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ก็พูดถึงเซอร์เบียดีกรีแชมป์โลกที่จะต้องเจอในเกมนัดแรกนะคะ
ว่ามีประสิทธิภาพในการเล่นสูงมาก
ดังนั้นลูกทีมจะต้องผิดพลาดเองให้น้อยที่สุด
โดยทีมชาติไทยก็จะเจอกับเซอร์เบียวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคมนี้
แข่งขันเวลาสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทยค่ะ
ไปต่อกันที่ดรศักดิ์ชายทัพสุวรรณ
นายกสมาคมมวยไทยสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
และประธานสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาตินะคะ
ก็เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลก สองพันสิบ
มหากรรมคืนสู่เย่าชาวมวยไทยร้อยรวมใจถวายราชสดุดีองค์ราชันค่ะ
ก็มีขึ้นที่ลานพลาซ่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากนะคะ
ซึ่งในงานนี้ค่ะยังมีดรแอนดรูโฮเฟนโฮเฟอร์นะคะเป็นผู้แทนคณะกรรมการโอลิมปิกสากล
ให้อยู่ในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสอง ที่ฝรั่งเศสค่ะ
โดยผลการแข่งขันนะคะถ้วยคะแนนรวมเป็นของนักมวยจากรัสเซีย
ทั้งทีมชายและทีมหญิงผลงาน สี่สิบเก้า คะแนนค่ะ
นักมวยไทยนะคะคว้าอันดับที่สองมีสามสิบหกคะแนนเท่ากับยูเครนอันดับที่สาม
แต่ว่ายูเครนได้เหรียญเงินน้อยกว่าไทยค่ะ
ส่วนในวันนี้มีการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันสิบเก้า นัดที่ ยี่สิบ ของฤดูกาล
แข่งขันกันทั้งหมดเจ็ดคู่คู่ที่ถ่ายทอดสดผ่านทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
เวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะเป็นการเจอกันของกรมทางหลวงกับสิงห์สมุทรสาครค่ะ
เวลาสี่โมงครึ่งสองคู่ก็คือราชนาวีเจอกับมเกษมบัณฑิต
ส่วนหกโมงครึ่งอีกสองคู่ที่ถ่ายทอดสด
แล้วก็สุราธานีเจอกับห้องเย็นท่าข้ามค่ะ